วันการจากลาแตงโมนิดานะคะคุณผู้ชม
คือเมื่อวานสักประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาทีก็ครบรอบเจ็ดวันพอดีนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
ซึ่งเป็นคนกำกับในท้องที่ของสพนนทบุรีเนี่ย
เมื่อวานนี้ท่านตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
คือหลายคนตั้งคำถามท่านออกมาพูดอะไร หน่อยไหมทดสอบทดสอบ
ครบเจ็ดวันแล้วคดีมีความคืบหน้าไหม
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาใครเพิ่มเติมไหม
หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อกล่าวหาทั้งสองคนที่ก่อนหน้านี้
มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วหรือไม่

ท่านตอบอะไรได้บ้างโดยเฉพาะต่อข้อคำถามของชาวเน็ต
ที่มีการตั้งคำถามออกมาเยอะ
ใช่ฮะคือข้อมูลตอนนี้
โอ้โหชาวเน็ตเขาขุดออกมาประเดประดังไปหมด

ก็เลยอยากรู้ว่าตำรวจจะตอบประเด็นไหน

ใช่นะคะนี่ค่ะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ก็เลยมีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ
ท่านบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
มีการสอบปากคำผู้ถูกกล่าวหา
แล้วก็พยานไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเก้าปาก
พยานในที่เกิดเหตุพยานแวดล้อม
แล้วก็เมื่อวานนี้ได้เชิญพยานอีกแปดคน
มาสอบปากคำรวมทั้งคุณโบทิเคด้วย
ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณกติกแล้วก็เป็นเพื่อนของคุณแตงโม
ที่ไปปรากฏภาพอยู่ในกล้องวงจรปิดของอู่อู่เรือนะคะ
แล้วก็วันนั้นได้มีการพูดคุยกับกติก
ผ่านทางไลน์แล้วก็ในจุดเกิดเหตุด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ
ท่านตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็มีการไล่เรียงไทม์ไลน์
ตั้งแต่วันเกิดเหตุก็คือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
บอกว่าตำรวจได้รับแจ้งช่วงสักประมาณห้าทุ่มเศษ
ว่ามีคนตกเรือร้อยเวรไปถึงจุดเกิดเหตุ
ไม่พบเรือไม่พบคนที่อยู่บนเรือ
แต่พบเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
และคนที่เกี่ยวข้องช่วยกันค้นหาผู้จมน้ำสูญหาย
จากนั้นก็มีการสืบสวนตลอดทั้งคืนค่ะ
จนวันรุ่งขึ้นสักประมาณแปดนาฬิกาเศษ
ทราบว่าเรือลำที่เกิดเหตุเป็นเรือสปีดโบสต์

ก็เลยเข้าไปเก็บหลักฐานอย่างละเอียดตั้งแต่วันแรก
และต่อมามีการไปตรวจสอบซ้ำ
มีการถอดใบพัดเรือและด้านในของเครื่องยนต์บางส่วน

จากการตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐาน
พบเรือที่จอดไว้ไม่ได้ถูกทำลายหลักฐาน

ยืนยันว่าตอนนั้นตำรวจได้รับแจ้งเพียงแค่คนตกน้ำ

ก็คือพูดง่ายคนตกน้ำมันเป็นอุบัติเหตุ
ยังไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องของคดีฆาตกงฆาตกรรมอะไร
ยังไม่ได้รับแจ้งว่าเป็นคุณแตงโมด้วยซ้ำตอนแรก
ใช่ค่ะจนกระทั่งมาสืบสวนทราบว่า
มีปตนุพัฒน์เป็นเจ้าของเรือ
หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
คนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน

เจ้าหน้าที่มีการสอบปากคำเป็นครั้งแรก
และมีการรวบรวมหลังจากที่สอบปากคำ
รวบรวมเอาไปบรรจุในสำนวนคดี
ส่วนประเด็นที่ว่ามีการเอาเรือไปทดสอบในแม่น้ำเจ้าพระยา

เพราะมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะเอาเรือออกไปได้ไม่ไกลอะ

ปรากฏว่าใบพัดมันร่วงหลุดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

มีสองประเด็นที่คนมองก็คือหนึ่ง

กับสองเรื่องของทำลายหลักฐาน
ใช่หรือไม่นะคะ
ทีนี้เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านบอกว่า
คือก่อนหน้านี้พอถอพิสูจน์หลักฐานได้ให้ช่างเนี่ยถอดใบพัดเรือไปตรวจพิสูจน์ไปเก็บหลักฐานเรียบร้อย

แล้วปรากฏว่าตอนที่เอาเครื่องเอาเครื่องยนต์

เกิดเหตุการณ์ใบพัดหลุด
คือเรื่องนี้ท่านก็ตอบคำถาม ว่า
ท่านบอกว่ามันไม่ได้เป็นการทำลายหลักฐานอะไรเลย
เป็นเพราะช่างเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันมีช่างมือหนึ่งมือสองใช่ไหมคะ
มือหนึ่งเขาก็วุ่นวายกับการให้ปากคำตำรวจ
ทีนี้มีการเอาช่างมือสองมาไขน็อต

ช่างมือหนึ่งมือสองฝีมือไม่น่าจะต่างกันมากนะ

มันจะต่างกันถึงขนาดทำให้ใบพัดหลุด

แต่เมื่อวานนี้ช่างมือหนึ่งก็ให้สัมภาษณ์ดูพี่เขาจะงุดหงิดหงุดหงิดเหมือนกันนะครับ

เหมือนกำลังจะบอกเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้

คือมีคนไปเปรียบเทียบว่าใส่บูธผิดข้างเนี่ย
มันก็เหมือนใส่รองเท้าใส่ถุงเท้าผิดข้างอะพี่เบิร์ต

เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่รองเท้าผิดข้างมันจะเป็นยังไงคะ

ใช่ค่ะหลุดแล้วแล้วก็เจอแล้วด้วยนะคะ
เพราะท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ท่านก็แถลงบอกว่าตอนนี้เจอใบพัดเรือแล้ว
แล้วนำกลับไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ทีนี้พอเอาใบพัดเรือขึ้นมาจากน้ำมีประเด็นอีก

ยื่นใบพัดเรือขึ้นมากลายเป็นใบพัดใหม่
คุณเคยอ่านนิทานพื้นบ้านใช่ไหม

ทำขวานตกไปในน้ำเนี่ยจากขวานอะไรนะขวานธรรมดา
พอเทพารักษ์เก็บให้ยื่นขึ้นมาเป็นขวานทอง

นี่เขาเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องนี้
นี่เป็นประเด็นใหม่อีกนะคะทีนี้คุณผู้ชมส่วนเรื่องของการนำห้าคนลงเรือ นำไปชี้จุดเกิดเหตุต่างๆนะคะไปจำลองเหตุการณ์เพื่อเอาทั้งหมดเนี่ยมาประกอบสำนวนคดี ครับ

ก็ถูกรวบรวมในสำนวนหมดแล้ว
ท่านก็ยังยืนยันคำเดิมนะบอกว่า
ทั้งห้าคนยังคงให้การสอดคล้องกันนะคะ
ตอนนี้ยืนยันเหมือนเดิม
ว่ามีผู้ต้องหาในคดีนี้เพียงสองคนเท่านั้น

ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครเพิ่ม
โดยเฉพาะแซนซึ่งถูกระบุว่าเป็นคนสุดท้าย
ที่เห็นคุณแตงโมไปท้ายเรือไปฉี่
แล้วก็พลาดพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

ยังถูกแจ้งข้อกล่าวหาเหมือนเดิมคือ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็มีในส่วนของเรื่องของใบอนุญาตในการขับเรือที่ไม่มี
แล้วก็ส่วนปไม่มีใบครอบครองเรือ
แล้วก็เรือเองก็ไม่ได้ต่ออายุด้วยเหมือนรถ

พรบพรบทะเบียนอะไรทั้งหลายแหละนะ ขาด

ใช่ค่ะนะคะส่วนเรื่องของว่าคุณแตงโม
เนี่ยพลัดตกลงจากเรือเป็นอุบัติเหตุ
หรือมีใครทำให้ตกตอนนี้ยังไม่ได้ตอบคำถามนี้นะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ยังเตรียมที่จะส่งโทรศัพท์มือถือทั้งห้าคนบนเรือ
คือมันมีประเด็นไงมันมีอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ย
ใช้คำว่าจับโป๊ะได้ไหมจับพิรุษก็ได้อะจับยังไงก็แล้ว
แต่ก็คือมันผิดปกติมันผิดปกติวิสัย

ภาพถ่ายบนเรือนี่ค่ะคุณผู้ชมทั้งคลิปนี้
คลิปนี้เนี่ยมันมีเสียงออกมาเอาเพื่อนมานี่เอาเพื่อนมานี่
ครั้งแล้วก็มีเสียงผู้หญิงบอกว่าโมมันยาก
นี่ค่ะนักข่าวก็ถามประเด็นนี้เหมือนกันว่า

ท่านบอกว่าตอนนี้ให้ทีมเสียงทีมเทคนิคเขาตรวจสอบอยู่
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวคงต้องออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นภาพถ่ายที่กระติกไปถ่ายบนเรือ
ถ่ายภาพเดี่ยวถ่ายคู่กับคุณแตงโม
แล้วมีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะคุณไปปรับเวลาหรือเปล่า

พอไปจับโยงเข้ากับเวลาเปิดปิด

เฮ้ยคุณตอนนั้นมันสี่ทุ่มกว่าคุณถ่ายภาพ
และเป็นเวลาที่เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
เขาบอกว่าเขาปิดไฟบนสะพานพระรามแปดแล้ว
แล้วทำไมไฟบนสะพานพระรามแปดที่คุณถ่ายออกมายังสว่างจ้าอยู่เลย
อันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ท่านบอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบเหมือนกันนะคะ
ส่วนคลิปเมื่อสักครู่ที่คุณแตงโม
เธอดูมีความสุขเป็นคลิปสุดท้ายที่ปรากฏออกมา
ส่วนคลิปเสียงที่บอกว่ามีผู้ชายบอกเอาเพื่อนมานี่หนูเอาเพื่อนมานี่หนูนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องไปถามกระติกว่าเป็นเสียงใคร
ถ้ากระติกซัดทอดไปว่าเป็นใคร

แต่เมื่อวานอีกหนึ่งความชัดเจนคือท่านแถลงนะว่า
คุณแตงโมน่าตกน้ำตอนช่วงเวลาสักสี่ทุ่มยี่สิบเก้า

แล้วตอนคุณแอนนาส่งข้อความไปหาคุณแตงโม

อันนี้ก็ต้องโยงใยปริศนาอะไรต่างอีกนะฮะ